เหตุการณ์นี้ห้ารุมหนึ่ง แล้วสุดท้ายเป็นเรื่องเศร้า อืม
เริ่มต้นที่วงเล่าไปจบที่โรงพยาบาลครับ
เจ้าหน้าที่พากันไปครับที่ปฐุมธานีมีคนถูกทำร้ายจนตาย
ลักษณะเป็นเหมือนกับบ้านพักคนงานก่อสร้าง
ที่เกิดเหตุพบศพชายกัมพูชาอายุ สามสิบเจ็ด ปีครับ
นอนตายอยู่บนแคร่หลังจากนั้นก็ต้องส่งร่างไป
ชนะสูตรที่โรงพยาบาล บาดแผลมีทั้งที่หน้าผาก
แล้วก็บริเวณท้ายทอยถูกตีด้วยของแข็งครับ
ด้านหลังเหมือนถูกแทงด้วยของมีคมด้วย
สำหรับอาบน้ำก็ไปเจอเจอหลักฐานด้วยนะครับ
แล้วไม่ใกล้ไม่ไกลครับมีมีดปลายแหลมตกอยู่ด้วย
เหล่านี้คือพยานแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับ

คาดว่าน่าจะใช้ก่อเหตุด้วยหรือไม่

ข้อมูลเบื้องต้นผู้ตายทะเลาะกันในวงเล่า
แล้ววิ่งขอความช่วยเหลือก่อนจะไปล้ม
ตรงไหนตรงถังปูนที่มันมีคราบเลือดตรงนั้นครับ
คุณขวัญคุณผู้ชม ลองดูนะภาพถังปูนเนี่ยฮะไปล้มตรงนี้ ค่ะ
เมียและลูกของผู้ตายได้ยินเสียงร้อง
ก็เลยออกมาดูเขาบอกว่าเห็นกับตา
ว่ามีกลุ่มคนวิ่งไล่ตามมาแล้วทั้งตีทั้งแทง
จนผู้ตายล้มฟุบหลังจากนั้นกลุ่มคนร้าย
ประมาณสักห้าคนก็หลบหนีไปนี่นะฮะลองฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ทำแฟนเรากี่คน เออ ห้าหกคนนี่ตีทั้งหมดเลยทั้งเมียทั้งผัวตีผัวหนูทั้งหมดเลย แล้วสาเหตุเรื่องอะไรที่เขาตีผัวเราเรื่องอะไรฮะ ก็ไม่รู้ว่าหนูร้อนเออหาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เมียผู้ตายยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรครับคาดว่าทะเลาะกันมาก่อน
แล้วมาพอมากินเหล้าเสร็จปั๊บคงมีเรื่องท้าทายกัน
แล้วมันก็ลามเป็นเรื่องราวบานปลายครับ

หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วขับกระบะหลบหนี

ตำรวจในพื้นที่เร่งตามตัวกลุ่มคนก่อเหตุมาสอบปากคำ
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายเดี๋ยวอีกไม่นาน
อนุมัติหมายจับแล้วรอติดตามความคืบหน้า
ตอนนี้ร่างผู้ตายชันสูตรอยู่ที่
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อหาสาเหตุการตายทั้งหมดอีกครั้งนะครับ